งูเขียวที่บอกว่าไม่มีพิษยังไงก็กลัวอยู่ดีนะคะ
คุณลุงก็เลยมาช่วยด้วยการฉีดพ่นอะไรบางอย่างให้เจ้างูเขียวนี่มันเลื้อยหนีไป
แต่เขาบอกว่าเลื้อยหนีไปธรรมดาน่ะมันก็ไม่น่ากลัวสิ
มันต้องกระโดดได้ด้วยนะคะไปดูนะคะว่างูกระโดดได้จริงหรือเปล่า
ในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ อ๋อเนี่ยว่ายไปแล้วไปแล้วเราถ่ายวิดีโอทัน เอาลุง อุ้ยอุ้ยลุงบุญมี
กลัวมันโฉกเลยเหรอ เอาสู้อย่าหมดนะ ขออย่างเดียวอย่าหมด

มันพุ่งมันพุ่งมันพุ่งออกจากวงกบหน้าต่างคอนโดแห่งหนึ่ง
หลังจากที่คุณลุงพยายามจะช่วยมาไล่เนี่ยนะคะ
ชื่อคุณลุงบุญมีค่ะก็พยายามไล่ด้วยการเอา ยาฆ่าแมลงฉีดมัน

พุ่งตัวออกจากหน้าต่างไปเลยนะคะ
คนที่ถ่ายคลิปอยู่ขนาดอยู่ไกลยังได้ยินเสียงตกใจนะคะ
จากนั้นค่ะมีชาวเน็ตเข้ามาให้ข้อมูลบอกว่า
งูมันเป็นงูเขียวพระอินทร์มันไม่มีพิษ
แต่มันมีความสามารถในการพุ่งหรือว่าร่อนตัวในที่สูงได้
แต่บางคนก็เข้ามาดูแล้วเอ๊ะทำไมไปพ่นอะไรที่มันมีพิษใส่มันล่ะเดี๋ยวมันจะตาย
คุณลุงเขาบอกว่าไม่ได้พ่นเข้าไปจังนะ
เป็นลักษณะของการไล่เท่านั้นเองนะคะ
สรุปเจ้างูตัวนี้ปลอดภัยดีแล้วก็หนีไปได้ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
สาวสวนยางนั่งคุยกับเพื่อนบ้านที่ใต้ถุนบ้าน
บอกสะดุ้งโยงเลยเห็นงูเห่าเลื้อยผ่านเข้าไปซุกอยู่ในห้องเครื่องรถกระบะอีก
เพื่อนก็นั่งคุยกันเพลินเลยตอนแรกน่ะ
เปิดฝากระโปรงรถค่ะเจองูเห่าชูคอ
แผ่แม่เบี้ยโอ้โหอย่างนี้เป็นภาพแบบเนี้ย โอ้โหจ้องตาซะด้วย
แล้วก็ใช้อุปกรณ์คีบนะจับที่คอมันดึงออกไปท่ามกลาง
ความลุ้นระทึกของเจ้าของรถของเพื่อนบ้าน
งูเห่าตัวนี้วัดได้สองเมตรค่ะน้ำหนักประมาณห้ากิโลกรัม
นำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สองร้อยห้าทับสองค่ะ
ส่วนรถกระบะคันนี้นะคะหมายเลขทะเบียน
ผอพึ่งคอควายหนึ่งศูนย์สามหนึ่งนครศรีธรรมราชค่ะ